สิ่งที่เราต้องการ
ในขณะถ่ายรูปอะไรแบบนี้เรื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ
ระเบิด
ฮะ
ไปไป
เอาดีมาด้วยอะ เอาผ้าคลุมพี่เอาผ้าคลุม ไม่ไม่ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำ เอาน้ำ อยากเอาน้ำน้ำไปไม่หาย เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู อย่ามัน คือใน

แปดตัวประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่
ไว้ เล่นเครื่องบินนะครับพวก อาร์ ซี นะ
ครับ ตัวนั้นก็คือที่มันระเบิดก็คือมันเป็นรอย
รั่วอยู่แล้วนะครับผมไปชาร์จเพื่อจะ
มาสำรองไว้ใช้ เอ่อตอนแรกผมก็
เต็มนะครับมันก็ตัดไปแล้ว ตอนนี้พอ ผมคือไม่ได้ถอด
ไม่ได้ถอดสายไฟออกนะครับ แล้วก็มันก็เลย
เป็นอาการหนึ่งภาพที่เห็นเมื่อคู่
มาไฟไหม้ตามนั้นครับ ครับ ปกติ ใช้งานตรงนี้อย่างสม่ำเสมอเลยไหมคะตัวอุปกรณ์ นี้ ใช่ครับ หยุดใช้
อยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้มัน เอ่อพอไปบินเครื่องบิน

มันทำให้มันมีรูออกมาตรงเซลล์
ครับ เรียกเซลล์ของแบตเตอรี่ครับ
ก็เลยเป็นอาการไฟลัดวงจรนิดหนึ่งของแบต
ตอรี่ครับ เอ่อให้ข้อข้อระวังก็คือให้
ดูอุปกรณ์ที่เราชาร์จนะครับว่าสำ
ดีว่ามันมีรอยรั่วตรงไหนครับเช็คทุกครั้ง
ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอันตรายสุด
สิ่งที่เราต้องการ ระเบิด
ฮะ หมายถึงว่า
เอาดีมาด้วยอะ
เอาผ้าคลุมที่ผ้าคลุมศพ

เอาน้ำยาวน้ำน้ำ
เหี้ย เปิดประตู
ทำไมมา
ใช่เหรอ คุณเลยคุณเลยคุณเลย
ใช่เหรอแม่ผมไม่
เอาเอาเอา ไป รอเราก็รอ ออกมาออกมา ออกมา
สวัสดีครับวันนี้เราจะกลับมาเมื่อไหร่
มันขโมยเลย
ทำไมอารมณ์ไม่วะ
บ้านใหม่บ้านเก่า
สวัสดีครับวันอื่นเดียวยาว